กราดยิงกราดยิงคนในบ้าน

สิบหกปีคุณผู้ชม อาวุธสงครามเลยฮะ อาวุธสงครามเลยเหรอ
โอ้โหแล้วคนตายเนี่ยนะเป็นผู้หญิงด้วยครับ สงสารน้อง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณห้องโถงของบ้านหลังหนึ่งในตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราที่พัทลุงครับ
ตำรวจกงหราไปตรวจสอบเจอผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวกาญจนพรชูแก้วอายุสิบหกปี
น้องกัญจนพรเนี่ยถูกยิงด้วยปืนอากาเข้าที่หัวหนึ่งนัด เสียชีวิตคาที่ครับ
มีคนบาดเจ็บด้วยครับชื่อว่านายพงพัฒนินอักษรอายุยี่สิบปี
คนนี้เป็นลูกชายเจ้าของบ้านก็โดนปืนชนิดเดียวกันนี่แหละยิงเข้าที่ขาขวาได้รับบาดเจ็บไป
ตำรวจตรวจสอบบริเวณโดยรอบเจอกองเลือดหลายจุดเลยครับนี่ กองเลือดยังเลือดไหลอยู่นะฮะ
แล้วก็พบปลอกกระสุน อาวุธปืนสงครามตกอยู่ด้วยสี่ปลอกครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะนายอัธชัยนินอักษรคนนี้อายุสิบหกปีเพื่อนของนายพงพัฒน์
ซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกันมาเที่ยวที่บ้านแล้วก็พาเพื่อนสาวคนสนิทก็คือ
ผู้ตายนั่นเองนางสาวกัญจนพรมาด้วยรวมไปถึงน้องสาววัยห้าขวบครับ
ระหว่างที่นั่งคุยกันเนี่ยนะฮะ นายพงพัฒน์เดินออกไปเปิดประตูหน้าบ้านไว้
ตอนนั้นแหละคุณผู้ชมคนร้ายมาจากไหนไม่รู้ มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง
ใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่ จนเจ้าตัวต้องวิ่งหลบหนีเข้ามาในบ้าน
แล้วแกล้งนอนตายครับ คนร้ายไม่ลดละตามเข้ามาตามเข้ามาในบ้าน
ใช้อาวุธปืนกราดยิงคนในบ้านต่อ กระสุนเจ้ากรรมไปโดนนางสาวกัญจนพรเสียชีวิต
ส่วนคนอื่นก้มเลยฮะก้มลงนอนหลบวิถีกระสุน
ทำให้คนร้ายเข้าใจว่าทุกคนคงจะเสียชีวิตแล้วล่ะ
นี่ไหวพลิบดีนะคะ
ใช่ฮะแล้วคนร้ายพอมั่นใจว่าทุกคนน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเดินหลบหนีออกจากบ้านไปครับ
เอ๊ะมันเกิดจากอะไรเนี่ยทำไมมาก่อเหตุกันแบบนี้
ตำรวจเขาหลังจากถามพยานก็คาดว่าสาเหตุเนี่ยน่ามาจาก
น่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวระหว่างกลุ่มของนายพงพัฒน์และนายอัธชัย
กับคู่อริกลุ่มอื่นในหมู่บ้านใกล้เคียงหรือไม่ก็เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับกลุ่มผู้บาดเจ็บเคยทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ในงานประจำปีบ้านนาทุ่งโพในตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหรามาก่อน
ทำให้เชื่อว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นแค้นแค้นฝังหุ่นจะตามมาล้างแค้นถึงที่บ้านเลย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะทราบเบาะแสผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
แสดงความเสียใจกับน้องวัยสิบหกปีด้วยนะ
เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ